ปิดท้ายกันหน่อยนะครับนายสมพรใช้บางอย่าง
ยกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยแผนหลังจากจบวอเล็กบอลไทยลีกนะครับ
ก็จะมีการเชิญนักกีฬาที่อยู่ในเป้าหมายทั้งชายแล้วก็หญิงครับ
โดยเฉพาะทีมหญิงเนี่ยก็มีผู้เล่นจำนวนมากนะครับ
ที่ต้องเตรียมสำรองไว้ในการแข่งขันในปีนี้ด้วยแล้วก็โอลิมปิกด้วยนะครับ
ส่วนทีมชายก็ต้องเรียกมาเก็บตัวไว้เยอะนะครับ
เพราะว่าพยายามจะเอาเยาวชนเข้ามาร่วมเก็บตัวกับพี่
เพราะว่าสมคมเองหวังผลในระยะยาวนะครับไม่ได้หวังผลในระยะสั้นนะครับ
ซีเกมครั้งที่แล้วเนี่ยทีมชายพลาดเหรียญซีเกมนะครับ
ก็ครั้งนี้เองเนี่ยอยากจะได้เหรียญที่กัมพูชาก็เพื่อต้องการจะเรียกศรัทธากลับคืนมาให้ได้เช่นกันนะครับ